รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา อากาศตลอดทั้งสัปดาห์คนกรุงต้องสู้กับฝนที่เยอะเป็นพิเศษและมีโอกาสเกิดฝนตกได้ตลอดทั้งวันค่ะ
ฝนที่เยอะแบบนี้เกิดจากลมหนาวจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาดันร่องฝนให้พาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออก
ขณะที่ลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงพัดพาเอาความชื้นปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในบางจุดและมีลมกระโชกแรงด้วย
ดังนั้นจุดที่มีฝนตกสะสมระวังน้ำท่วมฉับพลันไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนตอนนี้เริ่มสัมผัสกับอากาศเย็นๆได้ตั้งแต่ดึกจนถึงเช้านะคะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้เยอะค่ะร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรด้วยนะคะ
จากอุณหภูมิที่ลดลงแบบนี้พาคุณผู้ชมมาดูจุดที่มีอุณหภูมิต่ำสุดสามอันดับแรกค่ะ
อันดับที่หนึ่งคือดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียส
อันดับที่สองภูเรือจังหวัดเลย สิบห้า องศาเซลเซียส และอันดับที่สามเขาเขียวนครนายก สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังรอการระบายค่ะ
พื้นที่รุ่มต่ำกลางประเทศพื้นที่ที่เป็นทางน้ำไหลผ่าน
เร่งยกของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้เตรียมรับมือน้ำเหนือด้วยนะคะ